กว่านะคะบอกเลยว่าพระเอกในจอนี้นะคะเสน่ห์เขาล้นเหลือไม่ใช่แค่ความสามารถนะคุณผู้ชม
แต่ว่านี่จะคลองใจแฟนละครได้เนี่ยเสน่ห์บ้านนี่แหละแบบที่แบบว่าตามภูมิลำเนาบ้านเกิดเราเลยนะคะ
นี่แหละแฟนถูกอกถูกใจโดยเฉพาะพระเอกสายเลือดอีสานนะคะครองใจคนดูมาแล้วทั่วประเทศจนทำให้เรตติ้งเนี่ยปังปังปังทุกเรื่องทุกรอบค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ
คนแรกพระเอกเลือดอีสานจากเมืองขอนแก่นจ้าณเดชน์คุกิมิยะ
แม้ว่าแฟนละครจะรู้ดีว่านุ่มคนนี้เป็นพระเอกลูกครึ่งและเติบโตมาจากดินแดนข้าวเหนียว
แต่ผลงานการแสดงที่หนุ่มณเดชน์ได้รับสักส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นบทพระเอกสายหล่อซะด้วย
แต่ผลงานที่ได้ถ่ายทอดความเป็นนุ่มเลือดอีสานและฉีกบทบาทเดิมของเจ้าตัวได้อย่างสิ้นเชิง
นั่นก็คือผลงานละครเรื่องมนรักน้องผักแขยง
ผลงานการกำกับของอ๊อฟพงพัฒน์
ซึ่งก็เป็นการหยิบเอาเรื่องราวความเป็นอยู่ของคนอีสานมาถ่ายทอดได้อย่างลงตัว
ซึ่งณเดชน์รับบทเป็นบักเขียว
ในเรื่องนี้หนุ่มณเดชน์ก็ได้ใช้ความเป็นลูก อีสานว่าว ภาษาอีสานในเรื่อง อืมเขียว ขอครับ
รวมถึงยังได้ ร้องเพลง ประกอบ ละครเป็นภาษาอีสานอีกด้วยค่ะไม่ ไม่ ห่วง
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกจับตามองตั้งแต่ละครออนแอร์วันแรก
และแน่นอนว่าไม่ทำให้แฟนละครผิดหวัง
แถมตอนลาจอยังโกยเอาเรตติ้งได้ตามคาด
ทำเอานักแสดงและทีมงานยิ้มกันแก้มปริค่ะ
พระเอกเลือดอีสานอีกคนต่อมาข้ามฝั่งมาที่วิกหมอชิดกันบ้าง

ถือว่าเป็นพระเอกเลือดอีสานอีกคน

ก็มักจะถูกอกถูกใจแฟนละครไปเต็ม
ซึ่งผลงานละครที่เชื่อว่าหลายคนยกให้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของไม้
นั่นก็คงหนีไม่พ้นผลงานละครดราม่าฟอร์มยักษ์

เนื้อหาในละครสอดแทรกวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นอีสานเอาไว้อย่างลงตัว
ซึ่งเรื่องนี้นะคะหนุ่มไม้ก็ตีบทแตกแบบสุด
และจากเรื่องราวที่ครบรถของเรื่องนี้
เมื่อแฟนละครเทใจให้ในวันที่ละครจบ
ก็สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งตอนจบสูงถึง แปดจุดเก้า เลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มเลือดอีสานคนนี้ตูมตามยุทธนา
แต่เมื่อได้รับโอกาสทางด้านการแสดง
เจ้าตัวก็ทำได้ดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
แม้ว่าตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีในวงการบันเทิง
เจ้าตัวได้รับบทบาททางการแสดงมามากมาย
แต่ละครที่ผู้ชมหน้าจอมักจะพูดถึง
นั่นก็คือบทบาทที่เจ้าตัวรับบทเป็นนุ่มอีสาน

อย่างเรื่องรักสิบล้อรอสิบโมง

รวมไปถึงผลงานภาพยนตร์อย่างเรื่องอีหล่าเอ๋ย
ซึ่งก็ทั้งสามเรื่องนะคะหนุ่มตูมตาม
รับบทเป็นนุ่มอีสานได้อย่างเป็นธรรมชาติ
จนทำให้แฟนละครนั้นต้องยกนิ้วให้
และปรบมือรัวค่ะ
เราก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเลือดผมก็อีสานแท้

แล้วก็มี ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากว่า
บ้านนอกคืออะไรอีสานคืออะไรอย่างนี้มันอยู่ในตัวผมอยู่แล้ว
ทำให้เราไป ไปอยู่ในโปรเจคอีสานเยอะมากเลยครับ
เขารู้สึกว่าเราคือบักตุ้มตามอะไรอย่างนี้

แบบโอ้ลูกพี่ลูกพี่สุดยอดสุดยอดเลย

ผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานครับ

ขอบคุณคนภาคกลางนำ
ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศขอบคุณทุกอย่างครับ
จากความสำเร็จของเหล่าพระเอกแดนอีสาน
ก็ทำให้เห็นเลยนะคะว่าเสน่ห์ความจริงใจ
สไตล์ลูกอีสานบ้านเห่า
ก็ทำให้พระเอกเลือดอีสานเหล่านี้
กลายเป็นขวัญใจของแฟนละครได้

พูดอะไรกันอะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่

เออนะคะมวลกันสุภูซื้อคนเดอร์
ลองติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ